หนึ่งวันหลังคำพิพากษาในกรณีทะเลจีนใต้
ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์ซึ่งได้ประโยชน์จากคำพิพากษายังคงสงวนท่าที
โดยระบุเพียงแค่ว่ากำลังอยู่ในระหว่างการปรึกษาด้านกฎหมาย
ส่วนจีนซึ่งไม่ต่างจากการเป็นผู้แพ้
คำตัดสินในครั้งนี้ก็ยังคงยืนยันสิทธิ
เหนือหมู่เกาะและหน้าน้ำในทะเลจีนใต้
พร้อมแสดงท่าทีที่ขึงขังโดยระบุนะครับว่า
จีนจะประกาศเขตป้องกันทางอากาศเหนือทะเลจีนใต้
หลิวเจิ้นหมินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนประกาศ
ว่าจีนจะจัดตั้งเขตป้องกันทางอากาศเหนือทะเลจีนใต้
พร้อมย้ำว่าจีนจะเดินหน้ามาตรการที่จำเป็นทุกอย่าง
เพื่อปกป้องอธิปไตยในทะเลจีนใต้
ก่อนหน้านี้จีนเคยประกาศเขตป้องกันทางอากาศเหนือหน้าน้ำในทะเลตะวันออก
ซึ่งเป็นพื้นที่ขัดแย้งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่เขตดังกล่าวไม่ได้รับการยอมรับจากทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐ
ขณะที่ในวันนี้รัฐบาลจีนยังออกสมุดปกขาวเพื่อชี้แจงสิทธิ์
ในการถือครองเหนือพื้นที่ทะเลจินใต้
โต้แย้งกับคำพิพากษาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศด้วย
โดยเนื้อหาในสมุดปกขาวของจีนได้ยืนยันนะครับว่า
เป็นผู้ค้นพบตั้งชื่อและแสวงหาประโยชน์ในหมู่เกาะ
และพื้นที่โดยรอบของทะเลจีนใต้มาอย่างยาวนาน
ก่อนจะถูกลุกรานโดยญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่๒
ซึ่งจีนก็กลับมาถือครองอธิปไตยในทะเลจีนใต้อีกครั้งเมื่อสิ้นสุดสงคราม
เอกสารยังชี้ด้วยว่าความขัดแย้งเหนือหน้าน้ำทะเลจีนใต้
เริ่มต้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อฟิลิปปินส์เข้าถือครองหมู่เกาะในทะเลจีนใต้

จากจีนจะประกาศไม่รับคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ในกรณีทะเลจีนใต้แล้วนะครับไต้หวันก็ประกาศไม่รับผลการพิจารณานี้เช่นกัน
โดยโฆษกสำนักประธานธิบดีไต้หวันระบุว่า
คำตัดสินดังกล่าวกระทบต่ออธิปไตยของไต้หวันในทะเลจีนใต้
โดยเฉพาะพื้นที่อ้างสิทธิ์บริเวณเกาะไทปิง
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรดลี่พื้นที่ขัดแย้งสำคัญ
ที่ทั้งจีนไต้หวันเวียดนามมาเลเซียและบรูไนอ้างสิทธิ์อยู่ในขณะนี้
ส่วนฟิลิปปินส์ที่แม้จากคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศจะเป็นประโยชน์ต่อฟิลิปปินส์
แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนถึงการดำเนินการต่อจากนี้
โดยทางการฟิลิปปินส์เปิดเผยเพียงแค่ว่ารัฐบาลกำลังขอคำปรึกษาไปยังฝ่ายกฎหมายถึงกระบวนการต่อไป
ขณะที่มีความเห็นของนายฟรานซิส เอช จาเดเลซาผู้พิพากษาสมทบประจำศาลสูงของฟิลิปปินส์ที่มองว่า
แม้คำตัดสินจะดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์ได้รับชัยชนะ แต่ก็อาจมีปัญหาเมื่อนำไปบังคับใช้
โดยในวันนี้หน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ได้ซ้อมรบร่วมกับญี่ปุ่นที่บริเวณอ่าวมะนิลานะครับ
โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อฝึกปฏิบัติการกู้ภัยและต่อสู้กับโจรสลัดในน่านน้ำ
ซึ่งโฆษกของหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์ยืนยันว่าการซ้อมในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้ครับ